ส่วนที่นครปฐมนะครับท่านผู้ชมครับก็ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะลงมือยิงลูกยิงเมียตัวเอง จนเสียชีวิต

ยิงตัวเองด้วยนะครับตายพร้อมกันหมดเลยนะครับยกครัวฮะสามศพพ่อแม่ลูกนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้เลยครับวันพระใหญ่นะครับ
ตำรวจสพบางเลนได้รับแจ้งว่ามีการยิงกันนะจนมีคนบาดเจ็บกับเสียชีวิต ที่บ้านเลขที่ สี่สิบสอง หมู่ หก ตำบลนินเพชร อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
ตอนไปถึงเนี่ยพบผู้เสียชีวิตสองศพนะครับแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอยู่หนึ่งราย

ตรงจุดห้องครัวมีนายประยูนอายุห้าสิบเก้าเป็นรอปภ นะ นอนเสียชีวิตอยู่จมกองเลือดเลย
ขมับด้านขวามีรอยถูกยิงหนึ่งนัดใกล้ใกล้กันกับศพของนายประยูน
มีศพนายพินโยอายุสามสิบห้าปีลูกชายของนายประยูน เสียชีวิตจากการถูกยิงถึงสี่นัด
กระสุนเข้าราวนมซ้าย หนึ่งนัด ที่หน้าอกแถวนมข้างขวาเนี่ยหนึ่งนัด ขาหนีบหนึ่งนัดแล้วก็หัวเข่าซ้ายอีกหนึ่งนัด
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายแล้วเสียชีวิตนะครับ
เป็นเสียชีวิตสามศพครับ พ่อแม่ลูกนะครับ
น้องสะพ้ายของนายประยูนชื่อนางซ่อนกลิ่น
กลิ่นบัวขาวอายุห้าสิบสามนะครับอยู่บ้านติดกัน
เนี่ยฮะให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเช้ามืดวันนี้ประมาณตีห้า
นางชวีภรรยาของนายประยูนกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว
เตรียมจะไปทำบุญวันออกพรรษาที่วัด
นายประยูนมาถึงก็เดินถือปืนเข้ามา
ยิงใส่ภรรยาก่อนเลยสองนัด

จากนั้นนายประยูนเดินไปที่ห้องนอนของลูกชายตัวเองนะครับ

แล้วยิงใส่ลูกชายหนึ่งนัด

แล้วช่วงนั้นนะครับนายประเสริฐ
กลิ่นบัวขาวสามีของนางซ่อนกลิ่น
ที่เป็นน้องสะพ้ายของนายประยูนที่เขาอยู่บ้านติดกันเขาได้ยินเสียงเขาก็มาดู

แต่นายประยูนเนี่ยยืนมองตาขวางเลยนะ

นายประเสริฐเขาก็กลัวมีปืนด้วย
ก็เลยรีบกลับมาเข้าบ้านตัวเองแล้วโทรแจ้งตำรวจ
ช่วงระหว่างนี้นายประยูนเดินกลับไปที่ห้องครัวอีกครั้งหนึ่ง

เดินเข้ามาแล้วห้ามพ่อบอกพ่อพ่อจะทำบ้าอะไรอะอย่ายิงแม่นะ
นายประยูนไม่สนใจครับยิงซ้ำลูกชายเข้าไปอีก
โดนไปอีกสี่นัดเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะครับ
ส่วนนายประยูนเนี่ยนะ ก็พูดขึ้นว่าพี่รักชวีนะ
พี่จะตามไปอยู่ด้วยแล้วก็ใช้ปืนกระบอกเนี้ย
ยิงตัวเองที่ขมับก็เสียชีวิต
ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับที่นครปฐม
ก็ไปคุยกับทางผู้ที่ให้ข้อมูลกับตำรวจอีกครั้งนะครับ
ที่เขาอยู่บ้านติดกันก็คือนางซ่อนกลิ่น
บอกว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นมันน่าจะมาจากนายประยูนเครียดที่ลูกชายคือนายพินโย
อายุสามสิบห้าแล้วนะแต่ว่า ติดยาเสพติดมาก่อนไม่ยอมทำงานทำการ
ก่อนหน้านี้ถึงขั้นเคยแจ้งตำรวจให้มาเอาตัวลูกชายไปบำบัด
แต่พอกลับมาอยู่บ้าน ลูกชายก็ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ไม่ทำงานต่อว่ายังไงก็ไม่ฟังนะ
จนที่สุดแล้วมันก็กลับไปเหมือนเดิมคือลูกชายก็ไม่เป็นทำงานทำการ
ติดเหล้าติดเบียร์ติดยานะครับช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยโชคดีมากปกติแล้ว
ต้องมีหลานชายอายุสิบขวบเป็นลูกของลูกชายคนเล็กของนายประยูน
ต้องอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยนะแต่โชคดีที่ได้ยินเสียงปืนสะดุ้งตื่นตีห้าไง
แล้วเด็กวิ่งหนีมาที่บ้านญาติข้างไม่งั้นโดนไปด้วยแล้วมั้ง
เขาก็ยิงลูกเขายิงลูกเขาแล้วก็ลูกเขาก็เดินมาหาแม่เขา
ลูกมาหาแม่ลูกมาหาแม่เขาก็ยิงเมียก่อน ยิงเมียยิงเมียแล้วก็ยิงลูก
เขาก็ยิงตัวเองแต่ไม่เห็นในเหตุการณ์นั้นได้ยินแต่เสียงปืน
พอปืนเสียงสงบแล้วก็นึกว่าเขาหนีไปแล้วนึกว่าคนยิงหนี
คิดว่าคนยิงหนีก็เลย ลงไปดูลงไปดูคนเขายิงตัวเองตายแล้ว
เสียใจมาก เสียใจเพราะว่าช่วยอะไรเขาไม่ได้
เราไปช่วยเขาก็เขาก็จะยิงขนาดแฟนไปช่วยเขายังบอกอย่ามายุ่งเลย
แฟนก็เลยขึ้นมามาบอกเขาห้ามกันแล้วเขายังไม่ฟังเลย
บอกอย่าทำอย่าทำเขายังไม่ทำฟังเลยอะ

เสียใจมากคือเห็นเหตุการณ์แต่ว่าช่วยไม่ได้จริง
เพราะตอนเกิดเหตุพอมาเห็นพี่เขยก็หันปืนมาจ่อหน้าเลยนะบอกว่าอย่ามายุ่ง
ปกติแล้วพี่เขยเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดเป็นรอปภอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง
ก่อนเกิดเหตุเขาก็แปลกใจอยู่เพราะว่าปกติพี่เขยต้องใส่ชุดรอปภ.
ตัวไปทำงานทุกเช้าแต่วันนี้แต่งตัวดีผิดปกติ
ก็ไม่เอกใจอะไรก็ยังนั่งคุยกันอยู่ยังกินกาแฟด้วยกันอยู่เลย
เผลอแป๊บเดียวพี่เขยเข้าบ้านไปยิงปืนอ่าไปยิงคนในบ้านนะครับ
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุยังไปพบจดหมายลาตายที่นายประยูนเขียนเอาไว้
สองฉบับด้วยนะครับเขียนไว้ตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมนะฮะ
มีฉบับหนึ่งที่เขียนใจความสั่งเสียถึง
ลูกแต่ละคนเขามีลูกสาวกับลูกชายอีก

อีกฉบับหนึ่งก็เป็นการ แบ่งที่ดินที่จังหวัดพิจิตร
คงจะคิดมานานแล้วเครียดเก็บกฎคงคิดเรื่องนี้มานานแล้ว
จนไม่เป็นอันทำงานทั้งทั้งที่ พี่คนโตสุดเป็นพี่คนโตสุดนะนายพินโยเนี่ย
แล้วนายพินโยเองเนี่ยก็ชอบคิดว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน
ก็เลยแบบยิ่งประชดอะพ่อยิ่งดุยิ่งตียิ่งห้าม
ก็ยิ่งไม่ทำงานทำการยิ่งกินเหล้ากินเบียยิ่งเสพยาเสพติด
มันก็เลยเป็นความเครียดที่เกิดขึ้นแล้วก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
จริงแล้วมันไม่น่าจะขนาดนี้
พอผมจะเข้ามาช่วยเขาก็จะมายิงผมอีกอะผมก็ต้องผละออกไปก่อน เมื่อก่อน
เราก็คิดว่าคงจะลูกไม่ทำงานทำการเครียดเรื่องลูกนี่แหละว่าเรื่องอื่นไม่มีอะไรเนี่ย
เขียนถึงลูกสั่งลาลูกไว้ตั้งวันที่เจ็ดน่ะ ทำไว้หลายวันจัดเลย
เขาก็ทำไปเรื่อยมาจนวันที่สิบสามเขาบอกเขาจะลาแล้ว
เขียนถึงเพื่อนหมดทุกคน เพื่อนที่โรงงานเพื่อนที่อยู่เนี่ยทั้งหมด
เขาเนี่ยเขาก็จะไปเขาคนเดียวแล้วได้ยังไงไม่รู้มันมันมายิงลูกกับเมียด้วย
ญาติญาติบอกว่าก่อนที่จะมี เหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นนางชวีก็พูดเหมือนเป็นลางนะครับ
เพราะว่าหลังจากไปงานศพงานหนึ่งมาลูกชายก็ถามว่าเอ๊ะทำไมแม่ไปงานศพบ่อยจังช่วงนี้
นางชวีเนี่ยบอกลูกว่าก็ต้องไปสิเพราะว่าเดี๋ยวเวลาแม่ตายเขาจะได้มางานแม่เยอะ
เนี่ยฮะพูดเหมือนเป็นลางเลยนะญาติมาทราบตอนหลังด้วยว่านายประยูนเองก็วางแผนไว้แล้วล่ะ
นอกจากจดหมายสองฉบับที่เขียนเอาไว้ยังขอลาออกจากงานไว้ด้วยนะ
แต่ที่ทำงานเขาไม่ยอมให้ลาออกเพราะว่าตอนนั้นที่ไปขอลาออกคือไม่ได้บอกเหตุผล
ก็เลยยังไม่ได้ลาออกแต่ก็ก่อเหตุจนได้ฮะเนี่ยฮะ